ท่านผู้ชมครับเปิดแฟ้มคดีดังวันนี้ไปดูคดีสะเทือนขวัญ
คดีสะเทือนใจชาวพุทธที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ
สมเนรปลื้มถูกฆ่าฝังดินอยู่ใต้ฐานพระพุทธรูป
ในวัดดังที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วผู้ก่อเหตุนี่เป็นอดีตพระแล้วก็สมเนรในวัดนะฮะ

ไม่มีใครคาดคิดว่าใต้ฐานพระพุทธชินราชบริเวณสวนหย่อม

จะเป็นจุดฝังศพสามเณรปลื้มที่หายตัวไปนานห้าเดือน
สุภโชคเอกเกียรติกุลอายุสิบเจ็ดปีหรือสามเณรปลื้มหายตัวปริศนา
หลังบวชเรียนที่วัดวังตะวันตกตั้งแต่ต้นเดือนมกราคม

ชุดสืบสวนลงพื้นที่จนพบเบาะแส
พระเนรและคารวาสในวัดน่าจะมีส่วนรู้เห็น
เด่นชัยภูมินิยมอดีตวัยยาวัชกร
ปิยชัดอรุณสกุลหรือเจ๊บิวภรรยาเด่นชัย
สุริยากุศลสุขอดีตสามเณรสุริยา

ในที่สุดเด่นชัยและสุริยาเปิดปากสารภาพ
ว่าได้ร่วมกันฆ่าฝังดินสามเณรปลื้ม

อ้างว่าสามเณรปลื้มขโมยเงินห้าหมื่นบาท
และพระเลี่ยมทองของปิยชัดไป
ขณะที่ปิยชัดให้การปฏิเสธ

ตำรวจคุมตัวเด่นชัยและสุริยา
ไปชี้จุดลงมือสังหารโหด
เขาให้การว่ากลางดึกห้ามกราคมสองพัน

เด่นชัยที่เป็นวัยยาวัชกร
เรียกสามเณรปลื้มมาสอบถามเรื่องขโมยเงิน
แต่สามเณรปลื้มปฏิเสธเสียงแข็ง
จึงร่วมกับสุริยาลงมือซ้อม
ก่อนนำร่างที่ยังมีลมหายใจขึ้นท้ายรถกระบะ
นำไปวัดแห่งหนึ่งในอำเภอลานสกา
แต่ระหว่างทางสามเณรปลื้มสิ้นใจ
จึงนำศพกลับมาที่วัดวังตะวันตกฝังอำพราง
ตำรวจแจ้งข้อหาเด่นชัยกับพวก

จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย

หลังลงมือฆ่าสามเณรปลื้มได้ยี่สิบวัน

เช่นเดียวกับสุริยาที่ไม่ได้อยู่อย่างสงบสุข
ข้าพเจ้าได้สำนึกผิดแล้ว ที่ข้าพเจ้าได้ทำไป ข้าพเจ้าได้ตั้งใจที่จะ บวชเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ข้าพเจ้าทำเพื่อบุญกุศลแล้ว ก็จะ ตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้น ให้แก่

เด่นชัยมีหน้าที่เก็บรายได้ภายในวัด

โดยมีปียชัดทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย
ขณะที่ชาวบ้านสงสัยว่าผู้ตาย

ตำรวจสืบสวนประเด็นนี้เช่นกัน

สารจังหวัดนครศรีธรรมราชตัดสินจำคุก
เด่นชัยและสุริยาคนละสิบหกปี

จำเลยให้การสารภาพเป็นประโยชน์
ลดโทษเหลือจำคุกคนละหกปีสิบเดือน
การเสียชีวิตของสามเณรปลื้ม
นำไปสู่การสะสางปัญหาผลประโยชน์มหาศาล
ภายในวัดวังตะวันตกที่สะสมมานาน